และด้วยจุดเด่นของรสชาติของมะม่วงไทย
ทำให้เราสามารถส่งออกได้ปีละถึง หกหมื่นห้าพัน ตันครับ

เป็นข้อมูลจากทางด้านของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร
โดยความร่วมมือของกรมศุลกากรบอกว่า
ส่งออกมะม่วงของไทยปีที่ผ่านมานั้น

คิดเป็นมูลค่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท

มะม่วงอบแห้ง หกสิบห้า ล้านกิโลกรัม
มูลค่า๑๙๑ล้านบาท

หรือว่ามะม่วงแช่แข็งส่งออก สามสิบเจ็ด ล้านกิโลกรัม
แต่มีมูลค่าถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
และมะม่วงบรรจุภาชนะที่อากาศผ่านเข้าไป
ไม่ได้ประมาณยี่สิบหกล้านกิโลกรัม
มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาทครับ
ตลาดส่งออกมะม่วงสำคัญก็คือ
เป็นมะม่วงสดเนี่ยคือประเทศจีนครับแล้วก็เกาหลีใต้

ส่วนมะม่วงบรรจุภาชนะส่งออกไปยัง
ญี่ปุ่นสหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักร
มะม่วงอบแห้งเราส่งออกไปที่สหรัฐฮ่องกงแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับ
ส่วนมะม่วงแช่แข็งนั้นเราส่งออกไปที่
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็เนเทอร์แลนด์

ต้องเร่งเพิ่มศักยภาพในการผลิตมากขึ้น
เช่นต้องปลูกนอกฤดูแล้วก็พัฒนามาตรฐานสินค้า
สอดคล้องกับความต้องการของตลาดครับ